คุณตาเนี่ยเสียชีวิต

คือโดนยิงแล้วโดนเหมือนกับแบบโดนอะไรแบบทุบหน้าอ่า
สภาพคือมีมุ้งพันคออยู่ตายอยู่ที่เถียงหนา

ทำทีเป็นตอนที่ตำรวจมาถึงตอนแรก
ชาวบ้านมามุงดูนะเขามีอะไรกันเหรอ

ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด

พอหลังจากมาเดินเป็นไทยมุงอยู่
กลับไปที่บ้านตัวเองก็โดนจับกลุ่มตัวค่ะ
และนี่เราให้ดูก่อนสภาพศพคุณตา

ตอนไปถึงคือคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีเสียชีวิตอยู่
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อำเภอดอนจานของที่กาลสินค่ะ
นี่คือคุณตาวิจิตรภารประดับค่ะ

ซึ่งโดนยิงโดนยิงที่หน้าอกนัดหนึ่ง
หน้าเนี่ยก็โดนตีด้วยของแข็งแล้วก็มีมุ้งเนี่ยพันคออยู่ด้วย
โอ้โหแล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยพอไปดูนะ
มันแปลกตั้งแต่แรกแล้วล่ะเพราะว่าข้าวของเนี่ยกระจายเกลื่อนเลย

แล้วตำรวจเนี่ยนะเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไอ้จังหวะที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนั่นแหละ
มีผู้ชายคนหนึ่งคือในต้าก็เดินมาถาม
ชาวบ้านที่เขาอยู่กับตำรวจนั่นแหละ
เขามาดูอะไรกันเหรอคนมาทำไมกันเยอะแยะ

ซึ่งหลังจากที่เขามาเนียนดูศพคุณตาเสร็จแล้ว
เขาก็กลับบ้านไปปรากฏว่าตำรวจสพดอนจานเก่งค่ะ
ตามไปตามไปที่บ้านในต้าห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักร้อยเมตรได้
แล้วต้า ไหนขอดูตามเนื้อตามตัวหน่อยสิต้า
ไปเจอแผลที่คอแผลที่หลัง
และไอ้สิ่งสำคัญที่จะมัดตัวต้าเลยคืออะไรรู้ไหม
ขม่าวดินปืน พอตรวจดูเจอแล้วปั๊บก็เลยอะอืม
เค้นสอบไปมาต้าก็เลยสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าตาวิจิตเอง
ตำรวจก็ถามไงทำไมทำไมต้องไปยิงตาต้องไปตีตาขนาดนั้น
คือต้าบอกว่า
ตอนนั้นน่ะคือต้าว่าระแคะระคายแล้ว

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมตอนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
ต้าเอาปืนมาใช่ไหมแล้วเห็นว่าตาอยู่ที่เถียงนาคนเดียว
นี่ตอนไปถึงเนี่ยก็มีช็อตของการสู้กันแล้วหลังจากนั้นต้าก็ยิงตา
ตอนแรกเอาปืนทุบก่อน แล้วก็ยิงเข้าไป ใช่ เออ
ถามว่าปืนเนี่ยต้าไปเอามาจากไหนก็ไปหามาจากคนรู้จักนี่แหละ
แล้วพอรู้ว่าตายอยู่ที่เถียงนาคนเดียวก็เลยก่อเหตุ
แล้วปืนที่ใช้ในการฆ่าตาอ๋อเอาไปโยนทิ้งสระน้ำข้างบ้านแล้ว
แล้วต้าก็ทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือสระน้ำนี้ค่ะ
ที่ต้าเอาปืนมาโยนทิ้งแต่อย่างที่บอกไงว่าตำรวจเนี่ยก็จับกลุ่มตัวต้าได้
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่แล้วก็ไปคุยกับคุณยาย
คุณยายที่เป็นภรรยาของคุณตาเนี่ยนะคุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ย คุณยายก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะตอนเช้ายายก็ไปปลุกตาที่เถียงนาเหมือนทุกวันนั่นแหละ
ทำไมวันนี้ตายังไม่มากินข้าวสักทีหนึ่ง แล้วคิดสภาพดูสิทุกคนคุณผู้ชมค่ะ
คือตอนเข้าไปเนี่ยนะเห็นเห็นว่าตาน่ะนอนอยู่แต่สภาพเอ๊ะทำไมมีมุ้งอะพันคออยู่
ยายก็ว่าแปลกค่ะทีนี้พอตอนที่ยายไปเอามุ้งออกจากคอเนี่ย
อ้าวมีเลือดแห้งติดอยู่แล้วมีรอยถูกยิงยายใจคอไม่ดีแล้วตอนนั้นนะคะ
แล้วยายก็รีบเรียกหลานเลยให้มาดูหน่อยหลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจค่ะ
ซึ่งเอาจริงนะคุณยายน่ะเล่าให้ฟังว่าตากับยายเนี่ยให้ต้าเนี่ยมาช่วยทำนาที่ผ่านมาก็เลี้ยงดูต้าอย่างดี
ต้าเหมือนลูกสร้างบ้านซื้อที่ดินให้ด้วยแต่ว่าหลังเนี่ยต้าเปลี่ยนไป
ถามว่าต้าเปลี่ยนไปเรื่องอะไรล่ะคือไม่รู้ว่าต้าจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่า อ๋อ
อันนี้คือต้องตรวจสอบไงเพราะว่าต้าช่วงหลังหวาดระแวง
คิดว่าเออตาจะมาเป็นชู้กับภรรยาต้า ทีนี้คุณผู้ชมคะ คือคุณยายก็บอกเลยนะว่าไม่คิดไงว่าต้าจะมาก่อเหตุ
ต้าจะมาทำแบบนี้ลองฟังคุณยายหน่อยค่ะ
นะ ซึ่ง อะ คือก็ได้ข้อ
พอเป็นแบบนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ